ของดีทีเด็ดพระพุทธรูปสีชมพูประดับด้วยพลอยอย่างสวยสดงดงาม
กราบไหว้แล้วสมหวังด้านความรัก
ตะเคียนยักษ์โบราณมีอายุกว่า สองพัน ปี
แกะสลักเรื่องราวทางพุทธประวัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ไว้บนเนื้อไม้ทั้งสองด้านได้อย่างสวยงามลงตัวมากๆครับ
ก้อยรัชวินฮะ ที่เป็นเจ้าเพศเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับก้อยบ้าง
ของก้อยเกิดอุบัติเหตุรถยนต์สองครั้งติดกัน

ครั้งแรกเนี่ยรถคว่ำส่วนครั้งที่สองเป็นรถบิน
ชนกับเกาะกลางถนน แล้วก็รถก็ลอย
วุ้มพลิกคว่ำแล้วตัวก้อยอะค่ะลอยขึ้นไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของรถ
วิ่งมาคือจะต้องเจอคนแบบ ตาย แน่ๆ ตาย
นี่คือสิ่งหนึ่งที่ติดตัวคุณ ตลอด นี่คืออะไรคะก้อยจ๋า ค่ะ ใช่ค่ะ